ค่ะคุณยังจำแก๊งคนดีที่ไหนได้ไหม

อาเล็กธีรเดชด้วยคุณเป๊กเปรมณัชด้วยนะ
นี่แหละแก๊งคนดีที่ไหนเขานี่แหละ
กำลังคัมแบ็คแล้วจ้ะกำลังจะกลับมารวมตัวกันทำคอนเทนต์

ก็เป็นการทำคอนเทนต์เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะ

แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดค่ะก่อนหน้านี้
ก็เลยทำให้หนุ่มนะต้องแยกย้ายกันไปก่อนละกันเนาะ

ล่าสุดคุณผู้ชมเป็นข่าวดีนะ
หนุ่มแก๊งนี้เขาคัมแบ็คค่ะมารวมตัวกันแชะภาพร่วมกลุ่มแบบนี้

มาเจมส์จิก็ลงแคปชั่นเหมือนกันนะคะว่า

ต่อมาเป็นของเกรทวรินทรกันบ้างค่ะ
รอยยิ้มที่ส่งไปสะเทือนใจบ้างหรือเปล่า

มันยิ้มตรงไหนใส่หน้ากากเกรท
ยิ้มที่แววตาส่งเข้าไปอ่า
เล็กธิรเดชกันบ้างมาแบบอักษรตัวย่อ

มาจากว่า อ๋อ มาจากคนดีที่ไหน
ปิดท้ายที่หนุ่มเป๊กเปรมนัดนะคะเจ้าตัวก็โพสต์แบบชวนให้คิดว่า
อย่าบอกนะว่า จุดจุดจุด ไม่รู้เหมือนกัน ว่า
แล้วก็มีแฮชแท็กที่เราไม่กล้าอ่านออกทีวีนะคะคุณผู้ชม
มองอะไร เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าสายตรงไปถามเลยหนุ่มเป๊กทันทีว่า
รวมตัวกันครั้งนี้เป็นข่าวดีหรือเปล่า
แก๊งคนดีที่ไหนเนี่ยเขาคัมแบ็คเปล่าทำอะไร
งานนี้หนุ่มเป๊กขอออกตัวเบานะคะว่าเป็นการแบบนัดมาเจอกันเฉย

แต่แอบบอกว่าน่าจะมีข่าวดีนะ
ยังไงฝากแฟนทุกคนรอติดตามนะคะ
ส่วนคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของความฮาค่ะ
เมื่ออเล็กมาช้าที่สุดเลยเพื่อนในแก๊งก็เลยตกลงกันว่า
ใครมาช้าที่สุดคนนั้นเป็นคนจ่ายค่ะ
เออน่ารักดีนะคะ
ที่แบบว่ามาช้าสุดเป็นคนจ่ายก็ถือว่าเรื่องดีนะ
เพราะว่าอะไรคนที่มาก่อนเขาจะได้กินไปก่อนอะไรอย่างนี้

แก๊งคนดีที่ไหนรอติดตามผลงานนะจ๊ะ
นี่ไงคนดีที่ไหนมีคนดีที่ไหนให้เพื่อนจ่าย
คุณผู้ชมรอดูแล้วกันนะคะไม่รู้ว่าเขาจะมีโปรเจกต์อะไรค่ะ